เอกลักษณ์การฟ้อนรำไทยมีเหมือนกันในทุกภาค ภาคเหนือกับภาคกลางคล้ายคลึงกันที่จะไม่ยกมือยกแขนต่ำเกินไปหรือสูงเกินระดับศีรษะ ภาคใต้นั้นยกมือสูงเกินศีรษะขาก็ย่อต่ำกว่าภาคกลางและภาคเหนือมาก นักฟ้อนรำภาคอีสานดูจะรำตามสบายยิ่งกว่าภาคอื่น
การกระทบจังหวะด้วยการย่อขาลงหรือยุบนั้นมีน้อยกว่าภาคอื่นๆและจะนานๆครั้งไม่ลงทุกจังหวะ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน